คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะกลางสี่แยกไฟแดงกลางเมืองบุรีรำเลยนะคะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงไปถีบรถเป็นรถบิ๊กไบท์ที่จอดติดไฟแดงอยู่อะค่ะ
รถเขาล้มไปหยิบก้อนอิดก้อนเบอร์เรอเลยปลาใส่เขา
แล้วก็เตรียมจะปลาอีกรอบนึงนะเตรียมจะปลาซ้ำสุดท้ายตัดสินใจไม่ปลา
แล้วก็เดินไปเนี่ยค่ะคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนสติไม่ดี
แล้วคิดดูสิคะคนที่จอดรถติดไฟแดงคนอื่นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาตกใจกันหมด
มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
มันแลนมาถีบเขา นะอ้าย

นี่นะคะมีคนที่เขาอยู่ในรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ผู้ชายคนนี้ค่ะไม่ใส่เสื้อนะคะใส่กางเกงเหมือนกางเกงนักมวยอะค่ะขาสั้น
แล้วก็เดินพูดคนเดียวนะคะ พูดคนเดียวโวยวายโวยวายอยู่ริมถนนไปถีบรถบิ๊กไบค์เขาปาก้อนอิฐใส่เขา ครับ
นั่นคนเจ็บนะฮะ สีชมพูใส่หมวกกันน็อก ใช่ค่ะ เกือบจะปาซ้ำแต่ตัดสินใจไม่ปาแล้วก็เดินบนพูดคนเดียวอยู่ริมทางเท้าแบบเนี้ย ครับ
คนก็ตกใจนะคะคนอยู่กันเยอะรถติดไฟแดงอยู่เยอะเลยอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ คนถ่ายคลิปเป็นเด็กนักเรียนชั้นม ห้า เองนะคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัยน้องก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะยี่สิบเจ็ดมีนาคมน้องก็อยู่ในรถนั่งรถไปกับครอบครัว
พอเข้าไปในตัวเมืองบุรีรำเห็นผู้ชายคนนี้ค่ะเดินออกมาจากซอยค่ะ
แล้วจู่ก็เดินไปถีบรถบิ๊กไบท์เลยค่ะไม่มีปี่มีขลุยอะไรทั้งนั้น
เดินไปถีบเลยนะคะรถบิ๊กไบท์คันนี้ผู้ชายเขาขี่จนรถอะล้ม
แล้วมีการหยิบก้อนอิดปลาใส่แล้วก้อนอิดเนี่ยมันเข้าหน้าอกคนขี่บิ๊กไบท์เลยนะ
คือปลาไปแรงนะคะทุกคนที่จอดติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นก็ตกใจกลัวว่าเอ๊ะ
จะปลารถเราไหมจะอะไรไหมทุกคนตกใจกลัวกันหมดนะคะ
คนขี่บิ๊กไบท์ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจใกล้ใกล้กันมีตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่พอดี
แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยแต่ผู้ชายคนที่ก่อเหตุที่คล้ายคนสติไม่ดีอะค่ะ
ก็เดินพูดคนเดียวพึ่มพำพึ่มพำแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นบอกว่าอ๋อชายคนนี้เหรอเดินผ่านหน้าร้านประจำ
บางครั้งไปขอบุหรี่จากวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บางครั้งชาวบ้านสงสารเห็นใจหาข้าวหาอะไรให้กิน
ชาวบ้านเขารู้กันดีค่ะว่าคนนี้เป็นผู้ชายสติไม่ดี
แต่ปัญหาคือไม่ได้มีใครสนใจอะไรไงคะก็ปล่อยผ่าน
ปล่อยให้เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนั้นเพราะไม่เคยไปทำร้ายอะไรใคร
แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้คนแถวนั้นเขาก็เริ่มไม่สบายใจนะคะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือดูแลหน่อย
ก็เดินอย่างนี้แหละเหมือนเหมือนอย่างนี้แหละเดินแต่ไม่เคยเห็นคว่างอย่างนี้หรอก
แต่ไม่เคยเห็นเขาทำร้ายใครไม่มี
เห็นแต่มาขอบุหรี่เขาสูบแค่นั้นเลยแล้วมันก็เดินผ่าน

เหมือนกับคนสติไม่ดี
แล้วแต่อารมณ์เขาใช่ไหม ครับ มันบอกไม่ถูกหรอกเพราะเขาไม่ได้ไอ้นี่มีแต่เดินผ่านเฉยๆผ่านเตลิดไป ผ่านลำอ้อเคยมองเห็นว่าเขาขอบุหรี่พวกนี้สูบ ดูแต่งตัวก็รู้แล้ว
คนสติไม่ดีหรอกอย่างนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราสืบจนรู้ว่าบ้านของผู้ชายที่ก่อเหตุอยู่ที่ไหนค่ะ
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยทีมข่าวของเราตามไปเลยนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายที่ก่อเหตุชื่อว่าในเออายุสี่สิบห้า เราไปถึงบ้านในเอยืนเงียบไม่พูดอะไร ยืนอยู่นะฮะ

นายสังทองเป็นพ่อค่ะพ่อบอกว่ายี่สิบปีก่อน ในเอลูกชายเนี่ยนะไปรับจ้างทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ
แล้วเกิดอุบัติเหตุตกตึก พ่อบอกตกตึกค่ะสมองก็เลยได้รับการกระทบกระเทือน
กลับมาอยู่บ้านก็เลยมีอาการแบบนี้ หวาดระแวงคนอื่นพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเดินไปเดินมาพูดคนเดียว
คือเป็นแบบนี้มาตลอดชาวบ้านก็รู้กันดีแต่ชาวบ้านเขาก็มองว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่เคยไปทำร้ายอะไรใครก็ไม่มีใครถือสา ยกเว้นแต่ว่าถ้ามีใครไปแหย่ไปทำให้ไม่พอใจเนี่ย
มันก็จะมีลักษณะที่เขาออกอาการบ้างนี่เขาก็ยังยิ้มหัวเราะเห็นไหมคะ
ขออนุญาตเบอร์ภาพแต่ก็เห็นว่าเออเขายิ้มเขาหัวเราะ
คือในเอคนนี้ เราถามพ่อเลยนะว่าอ้าวเขาไม่เคยทำร้ายอะไรใครแล้วทำไมครั้งนี้ไปถีบบิ๊กไบท์ล่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นพ่อบอกว่าสงสัยช่วงนี้อากาศร้อน
ลูกพ่ออาจจะหงุดหงิดควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
พ่อแม่เองก็เครียดหนักใจไม่อยากให้เป็นแบบนี้
ที่ผ่านมาพยายามดูแลลูกอย่างเต็มที่กินยาที่หมอให้ตลอดบอกลูกให้กินยาตลอด
แต่บางครั้งปัญหาก็คือลูกเดินหายออกไปจากบ้าน ครับ แล้วหายไปเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่ได้ปกติ
หายไปทีสองวันสามวันไม่รู้ไปไหนแล้วก็อยู่ดีก็กลับมาแบบนี้ค่ะ
กับแม่ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยไปสร้างเรื่องอะไรเอาไว้
จะทำยังไงนอกจากจะมีคนไปแย่ไปทำอะไรเขาครับ ก็โดนพวกเนี้ยบ้านก็โดนมันเตะก้านคอหลายคนแล้วแหละ แต่ แต่ถ้าอยู่นิ่ง ๆครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ ยายยังไม่กล้าพูดเลย ครับ
ถ้าไปยุไปแห่มัน มันจะขึ้นแหละอารมณ์มันจะเป็นเกี่ยวกับวันพระ
วันโกนวันพระนี่นี่มันจะขึ้นเลยของมัน
ผมเคยล่ามโซ่ไว้ โอ้ เขาก็บอกอย่าไปทำเดี๋ยวผิดกฎหมายเขาจะจับพ่อแม่อีกแหละ โอ้ ผม
บอกก็ปล่อย ยาก็ พวกเขาก็ให้มาอยู่
หมอก็ให้มาอยู่แต่มันกินแล้วสามเวลาเนอะ
ก็กินเช้าอีกวันอีกครั้งวันไม่ได้กินอีกค่ำก็ไม่ได้กิน

เข้าบ้าน ผมก็ตามจนล่าแล้วจนเหนื่อยแล้วแหละผมก็เลยปล่อยเลย
นี่ค่ะพ่อบอกพ่อก็ตามจนเหนื่อยเคยถึงขั้นล่ามโซ่
แต่ก็กลัวว่าจะผิดกฎหมายก็เลยปล่อยไปแล้วปัญหาคือชอบมีอารมณ์
วันโกนวันพระ พ่อก็บอกว่าไม่รู้ว่าสาเหตุมันเพราะอะไร ครับ
แต่ในเอก็เขาก็ยิ้มแย้มนะคะเนี่ยเขาก็ยิ้มแย้มคุย
แต่ทีมข่าวของเราที่ไปคุยด้วยบอกว่าไอ้ที่เห็นยิ้มแย้ม
ที่เห็นคุยด้วยเนี่ยนะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
เอคนนี้ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เบื้องต้นเนี่ย
เขาก็ขอโทษบิ๊กไบท์ที่เขาไปถีบอะนะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ

พยายามดูแลลูกชายอย่างเต็มที่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าบางทีเขาหายออกไปจากบ้านสองวันสามวัน
ก็ไม่รู้ไปก่อเรื่องอะไรก็อยากจะขอโทษบิ๊กไบท์
ลูกชายไปถีบแล้วก็ไปทำร้ายนะคะ
ก็รู้สึกเสียใจไม่คิดว่าลูกจะไปก่อเหตุแบบนี้

ก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยนะ

ไม่รู้จะเรื่องมันจะรุนแรงกว่านี้หรือเปล่า

คือตามจนเหนื่อย

ปล่อยไม่ได้นะ ปล่อยเลยทีนี้ยุ่งแล้วฮะนะครับ